มค
ตรวจหาเชื้อให้กับชุมชนแออัดนะครับ
พบว่าหลายคนเนี่ยติดเชื้อนะฮะแต่ว่าไม่แสดงอาการครับ
แล้วก็สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ
หรือสปสชรอบที่สองอีกกว่า ห้าหมื่น ชุดนะครับ
วันนี้กรุงเทพมหานครและสปสชต่างเข้าพื้นที่
ตามชุมชนต่างเพื่อตรวจเชิงรุกนะฮะ

หรือว่าสบสเขตราชเทวีที่ชุมชนหลัง
วัดดิตหงสารามหรือว่าวัดมักกะสันเนี่ยนะฮะ
มีบ้านเรือประชาชนอยู่แปดสิบหลังคาเรือนครับ

ในพื้นที่แค่สองไร่เศษแน่นอนฮะมันแออัด
ก่อนหน้านี้ตรวจพบนะครับคนที่ติดโควิด สิบเก้า สิบสี่ คนครับ
ทำให้คนที่อาศัยอยู่ในชุมชนเป็นกลุ่มเสี่ยงในทันที
โดยตั้งโต๊ะเปิดเป็นจุดตรวจหน้าทางเข้าออกชุมชนนะครับ
ให้กับผู้สูงอายุกลุ่มเปราะบางเจ็ดโรคนะฮะ
แล้วก็ผู้สัมผัสกับผู้ติดเชื้อ
เพื่อคัดแยกผู้ติดเชื้อกับผู้ไม่ติดเชื้อออกจากกัน
แล้วก็ยังสอนการสวอปด้วยตัวเองนะครับ
หรือว่าสามารถซื้อไปตรวจเองที่บ้านได้

จะให้ความรู้เกี่ยวกับการปฏิบัติตัว
ผลการตรวจเฉพาะครึ่งวันเช้า
พบผู้ติดเชื้อ สอง คนจาก ยี่สิบห้า คนครับ
เราได้คุยกับหนึ่งในผู้ที่มาตรวจนะครับท่านอายุเจ็ดสิบปีมีโรคประจำตัวคือพาร์กินสัน
ตรวจไม่ติดเชื้อแต่ท่านบอกแบบนี้บอกว่าคุณวรพรบอกกังวลนะ

เพราะว่าท่านอยู่ร่วมกับลูกสาวที่ติดเชื้อมาร่วมสัปดาห์แล้วนะ

ขอบคุณจริงที่ไม่ทอดทิ้งชุมชนเล็ก
ขอบคุณทุกฝ่ายฟังจากเธอฮะ
ชุมชนบางคนเขาจะนั่นไหม ใช่ไหมล่ะ

ก็ดีใจนะที่ที่เขามาทำให้ชุมชนหลังวัดเนี่ยนะ
ผลตรวจมาวันนี้พบไม่ไม่พบเชื้อ

เพราะเราใช้ห้องน้ำห้องเดียวกับคนที่ติดเชื้อ
แต่เขาติดกลุ่มเขียวนะ
นางสาวปียทิพย์กลางสวัสดิ์นะครับ
เป็นประธานชุมชนขอบคุณเจ้าหน้าที่ศูนย์สบสไทยรัฐ
ภาคเอกชนแล้วก็ทุกฝ่ายที่มาตรวจให้นะครับ
โดยเฉพาะการมารับตัวผู้ป่วยออกไปจากชุมชนเพื่อรักษาก่อนหน้านี้
ทำให้ไม่มีใครต้องนอนร้องโอดครวนอยู่บ้านเพื่อรอเตียงนะครับ
สำหรับโครงการปฏิบัติการไทยรัฐฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ตรวจหาเชื้อ
โดยไทยรัฐกรุ๊ปและพันธมิตรยังเร่งเดินหน้าต่อนะครับ
โดยนางสาวจิตสุภาวัชรพล
เจ้าหน้าที่บริหารสายงานกลยุทธ์ไทยรัฐกรุ๊ป
เปิดเผยภายหลังการหารือร่วมกับรองผู้อำนวยการ
กองบริหารการสาธารณสุขคุณเกวรินชื่นเจริญสุข
ท่านเป็นตัวแทนจากสาธารณสุขนะครับ

ไทยรัฐกรุ๊ปได้รับชุดตรวจโควิด สิบเก้า มาเป็นล็อตที่สาม
อีกจำนวนห้าหมื่นชุดนะฮะ
รวมกับที่รับมอบจากพันธมิตรอีก หนึ่งพัน ชุด
จะจัดส่งไปยังสำนักงานสาธารณสุข สิบ จังหวัดสีแดงเข้ม

ฉะเชิงเซาชนบุรีนครปฐมนนทบุรีปฐุมธานี
พระนครศรีอยุธยา สงขลา สมุทรปราการ สมุทรสาคร และสระบุรีครับ
แล้วจะกระจายไปยังหน่วยงานแล้วก็จุดตรวจเร็วที่สุด
เพื่อนำไปตรวจให้กับประชาชนในกลุ่มเปราะบางและกลุ่มเสี่ยง
เพื่อเร่งคัดแยกและแยกผู้ป่วยนะฮะ
กรองแล้วก็แยกผู้ติดเชื้อออกจากกันโดยเร็วครับ
การคัดกรองนะคะผู้ป่วยแล้วก็การฉีดวัคซีน
ก็จะเป็นทางที่เราจะออกจากวิกฤตนี้ให้ได้โดยเร็วนะคะ